จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะมีผู้เสียหายถูกขโมยขึ้นบ้าน
แล้วก็ขโมยของไปเป็นมูลค่านับแสนบาท
เขามาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนบอกว่าบ้านเขาเองมีกล้องวงจรปิด
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปมอบให้ตำรวจแล้วนะคะ
แต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเลยยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้
แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดบังใบหน้านะเห็นค่อนข้างชัด
ไปครึ่งเดือนแล้วยังจับไม่ได้เลยเขาบอกแบบนี้
ถืออะไรนะเหมือนที่งัดนะนะ
เป็นการงัดเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะขโมยของนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการประสานเรื่องนี้
แล้วก็ขอให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อย

เป็นภาพที่คนร้ายเป็นผู้ชายผอมผมยาวถือกุญแจแล้วก็ถุงมือ
เดินไปที่ประตูหลังบ้านก่อนที่จะเหลือไปเห็นกล้องวงจรปิด
ก็เลยอ้อมไปดันกล้องให้แงนขึ้น
จากนั้นพังประตูเข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านพันดอนตำบลบ้านขามอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
เป็นบ้านของนางชรินทิพย์นอดินคือนางชรินทิพย์เนี่ย
ไม่ค่อยได้พักอาศัยอยู่เพราะว่าไปอยู่ที่ต่างประเทศกับสามี
ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือช่างมูลค่าประมาณหนึ่งแสนบาท
สำหรับคนร้ายเนี่ยนะคะสิ่งที่เอาไปก็คือนี่แหละค่ะ
เครื่องมือช่างมูลค่าหนึ่งแสนบาทหลบหนีไปอย่างลอยนวล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเดือนพอดี สิบห้า ตุลาคม
นายสมชายโชตะวันพี่ชายเจ้าของบ้านเปิดเผยบอกว่า
ว่าคนร้ายจะจับตาดูพฤติกรรมของเจ้าของบ้านมานาน
จะรู้ว่านายสมชายซึ่งเป็นพี่ชายของเจ้าของบ้าน
จะมานอนเฝ้าบ้านทุกคืนเลยแต่ว่าคืนเกิดเหตุ
ไปดูหลานชายอายุสี่เดือนไม่สบายนะคะ
ก็เลยไม่ได้มานอนเฝ้าบ้านหลังนี้
กระทั่งช่วงเช้าได้มาดูที่บ้านพบร่องรอยคนร้าย
ใช้มีดฟันบานประตูไม้บานใหญ่ที่หลังบ้าน
แล้วก็งัดเป็นช่องมุดเข้าไป
แล้วก็ใช้มีดฟันลูกบิดประตูห้องนอนสองห้อง
พังเสียหายก่อนที่จะเข้าไปด้านใน

สิ่งที่บันทึกแต่ว่าโชคดีนะคะ
ที่ไม่เอาเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดไปด้วย
แต่ว่าช่วงที่เขามาก่อเหตุเขาเห็นกล้องวงจรปิด

แต่เขาไม่รู้ว่ากล้องที่บันทึกกล้องวงจรปิดนี่อยู่ตรงไหน
ก็เลยไม่ได้เอาไปนะคะก็เลยทำให้ได้ภาพชัดเจน
เมื่อกี้ดันกล้องไปแต่ว่าดันไปก็นี่ซะแล้วนะ

เพราะช่วงแรกเข้ามาก็เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ
พี่ชายของเจ้าของบ้านบอกว่าเอาภาพนี้ไปให้ตำรวจแล้วนะคะ
เป็นตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูให้ติดตามตัวคนร้าย
แต่ตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งเดือนยังไม่มีความคืบหน้าเลย
ก็เลยร้องสื่ออยากจะให้เอาภาพนี้มาเผยแพร่ให้หน่อย
เรื่องที่ร้องสื่อส่วนใหญ่คนที่มาร้องผู้เสียหายก็มักจะบอกว่า
ไปร้องหน่วยงานแล้วแต่ยังไม่ขยับนะฮะก็เลยมาร้องสื่อนี่แหละครับ